เมื่อสาวท้องสี่เดือนคนนี้เขาบอกว่าเห็นดวงไฟ ปริศนา ลอย ผ่านหน้า บ้านนะครับ เออ สาม สามห้า สาม มันไม่ใช่คือ
คือทุกคนเห็นไหมว่ามันมีไฟ ตอนแรกนะ เรานอนอยู่ข้างในบ้านแล้วก็ฝนตกรินริน
แล้วลูกสาวเราอะสี่ขวบอะก็บอกว่าแม่ แม่อะไรชนประตูบ้านเราเราก็ไม่สนใจ
เราก็บอกลูกเราว่านอนเถอะลูก ฝนมันตก
พอสักพักนึงลูกก็พูดขึ้นมาอีกว่า แม่อะไรชนประตูบ้านเราอีกแล้วอะ โอ้โห
เนี่ยมัน ลอยไป ลอยมาอย่างนี้เลยอะ แล้ว เจอแบบนี้โดย บังเอิญนะครับ คุณผู้ชมครับไปหรือ เปล่า แล้วก็นอนดู อย่าง คือประมาณยี่สิบ นาที
คลิปนี้ผู้ใช้ ติ๊กต๊อก รายหนึ่งนะฮะเขา มาโพสต์ เอาไว้กว่า เราจะ บันทึก วิดีโอนี้ แล้วก็
คลิปนี้ความยาวจริงมันก็คือสี่นาทีห้าสิบสี่วินาทีเกือบห้านาทีได้อะ
แล้วคนที่โพสต์น่ะก็คือสาวที่ตั้งท้องสี่เดือนเขาบอกว่าคืนนั้นน่ะนะฝนตก
ลูก ลูกสาววัย สี่ขวบของ เธอที่อยู่ในบ้าน ได้ยิน เสียง ว่าเหมือนมีอะไร มาชนที่ประตูถึง สอง ครั้ง เราอะกำลังมี น้องได้สี่เดือน ด้วยอยู่ใน ท้องทุกคนก็เลยทิ้ง
ตึ้งอย่างเงี้ยเหรอ เออตึ้งตึ้งเออแปลกดี เธอก็เลยเปิดกล้อง วงจรปิดดู เห็น ในภาพ เห็น ในคลิปว่าเอ๊ะ แล้วก็นอนดู อย่าง คือ ประมาณยี่สิบนาทีอะกว่า เราจะ บันทึก วิดีโอนี้แล้วก็ ส่งให
เป็นดวงไฟประหลาดมันลอยไปลอยมาอยู่หน้าบ้าน เธอก็คิดในใจมันแสงอะไรนะ
หรือว่าเป็นแสงไฟของคนที่ ออกไปหาสัตว์หาปงหาปลาหานู่นหานี่หานั่นหรือเปล่า
แต่ดู ไปไปมา เอ๊ะมันไม่น่าใช่แล้วนะเขาก็เลย โทรหา ญาติๆที่ อยู่ ที่บ้านอีกหลังหนึ่งเราอะกำลัง เนี่ยคือทุก คนเห็น ไหมว่ามันมีไฟ
มาช่วยดู ที่หน้า บ้านหน่อย พอ ญาติขับ รถมาดูปรากฏ ว่า ดวง ไฟนะ นะฮะ ตอนแรก นะเรานอนอยู่ข้างในบ้านแล้วก็ ฝนตกรินๆ แล้วลูกสาว เราอะ สี่ข
มันลอย ผ่านหน้า บ้านแล้วก็ลอยไป ลอยมาแบบนั้น อุ้ย ยัง ไงล่ะเห็น ดวงไฟด้วยเหรอก็บอกว่า แม่ แม่อะไร ชนประตูบ้านเรา เราก็ ไม่สนใจเราก็ บอกลูก เราว่า
เอา ญาติญาติมาเขาก็ดูนะเขาก็ บอกว่าเห็นดวงไฟเหมือนกัน เชื่อว่าเป็นผีปอบ นอน เถอะลูก ฝนมันตกพอใจมัน ไม่ใช่ คือ
เรื่องความเชื่อเรื่องกับผีอะเนาะเออเขาก็คิดไปในทางนั้นนะครับ
นี่เขาบอกว่าอย่างนี้นะ ทางญาติญาติที่เขามานะเขาบอกว่าอย่านะ
อย่าให้สาวที่ตั้งท้องรวมไปถึงลูกสาวออกมานอกบ้านนะเป็นห่วง
ทุก คน ถ้าดู โอ้โห เรื่องความ เชื่อเนาะแต่พอเอาคลิปนี้ไปโพสต์ลงในโลกโซเชียล
ปรากฏว่าชาวเน็ตที่ชมที่ดูคลิปนี้หลายคนเขาก็มาคอมเมนต์กันเยอะแยะมากมาย
เขาบอกว่า มันเหมือนกระสือหรือเปล่า เออแล้วเขามีความเชื่อไงน้อง
ต่อคุณผู้ชมครับเรื่องของกระสือเวลาได้กลิ่นคนท้องมันจะมาที่บ้านหลังนั้น
อารมณ์ประมาณอย่างนั้นนะแต่บางคนเขาก็บอกว่าเฮ้ย ที่เขาไม่ได้มีความเชื่อเรื่องของผีแบบนี้
เขาก็ จะบอกว่ามันเป็นความผิดพลาด เป็นเรื่องของ การหักเห แสง ไม่ใช่คือทุกคนถ้าดู
เรื่องของแมลงแมลงมันบินผ่านหรือเปล่ามันก็เป็นไปได้เหมือนกัน
เรื่องความเชื่อก็ว่ากันไปใครที่ไม่ได้เชื่อก็คิดไปในทาง ของ เรื่องของ เทคนิคของกล้องวงจรปิดไม่ใช่ คือทุกคน ถ้าดู
ที่มันจะมีการผิดพลาดจับภาพนู่นนี่นั่นมากลายเป็นแสงผ่านหน้ากล้องวงจรปิดแบบนี้
อะไรก็เกิดขึ้นได้เหมือนกันนะคะถูกต้อง